นักข่าวของเราผ่านไปแถวไร่มันไร่หนึ่งเขาไปเห็นรถไถ

ติดตามในห้องข่าวเล่าป่วนครับ ครับ
ครับ
พี่อำนวยเอี่ยมกลางเกษตรกรหนุ่มใหญ่จากจังหวัดปราจีนบุรี
พี่อำนวยบอกว่าทุกปีต้องทำมันสำปะหลังบนเนื้อที่สองร้อยไร่
แต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดหาคนงานแสนยาก
ไปฟังเสียงพี่อำนวยหน่อยครับ
ภัยไข้เจ็บโควิดเข้ามาหาเฮ็ดแบบนี้มันคือสิดีกว่าเก่าหลายประหยัดค่าแรงค่าคนงาน พี่อำนวยบอกอีกว่าวิธีการนี้ตนจะนำกระบะมาพ่วงท้ายรถไถ
จากนั้นปล่อยให้รถวิ่งไปตามร่องด้วยอัตราการเร่งสม่ำเสมอ
คือช้าช้าแต่ชัวร์

ทั้งสามคนก็ช่วยกันก้มหน้าก้มตาปักตอมันอย่างเป็นระเบียบ
เมื่อรถใกล้ถึงที่หมายตนก็จะกลับไปขับรถต่อ
วิธีการนี้ทำให้ประหยัดทั้งเวลาและต้นทุน
ใครจะนำไปใช้ก็ไม่ว่ากัน